กลับมาช่วงนี้พาไปดูหนึ่งในลูกชายของบ้านฉัดบริรักษ์กันหน่อยนะคะ

พอเป็นฟรีแลนซ์บอกเลยว่าเนื้อหอมสุดนะคะ
ล่าสุดเนี่ยได้เล่นภาพยนตร์ด้วย
เป็นเรื่องผีนะความหลอนมาเลย

แต่ว่าน้องวันใหม่วันก่อนเนี่ยไปออกงานกับเฮียบอยนี่ไงคุณ

คือไม่อยากให้เฮียบอยมีแฟนไม่อยากให้พี่มีแฟนนะคะ
งานนี้ค่ะเฮียหน่องก็เลยเล่นใหญ่กว่า
ลงรูปรับว่าข้านี่แหละรักน้องจริง
ยังไม่มีแฟนเอาใจน้องสุดเลยนะคะ
มันเรื่องจริงหรือว่าแกล้งอำนะเพราะว่ามีคนเห็นหน่องเนี่ยควงสาว
ผมสั้นไปดินเนอร์ด้วยจ้าเอามาเคลียร์ด่วนค่ะ
พี่ชายที่สุดแสนจะรักน้องสาว
ก็คือน้องเขาคงเป็นแบบเด็กแหละ
แบบที่คิดว่าถ้าเกิดพี่ถ้าเกิดพี่ชายไปมีแฟน
แล้วเดี๋ยวจะหายไปแล้วเดี๋ยวจะไม่มีเพื่อนเล่น

อาจจะดูผิดนะคะแต่จริงแล้วคุณแม่ของคุณหน่องก็ผมสั้นนะคะ

ถ้าจะบอกว่าเป็นสาวขนาดนั้นก็ไม่ใช่

นี่เอียงข้างเข้าข้างหน่องสุดแล้วนะน้อง
แต่บ้านนี้เนี่ยโสดทั้งบ้านเลยไม่อยากจะเชื่อหล่อขนาดนี้